ไปต่อกันที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
จะพาไปดูวัดสวยเก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง
ว่ากันว่าไปที่นี่นะคะมีขาสั่นเลยค่ะ

อันนี้วัดพระประโทนเจดีที่อยู่ใกล้บ้านฉัน

คู่บ้านคู่เมืองอยู่ ก็คือถ้าขึ้นมาก็มาสักการะพระตรงนี้ที่อยู่แบบ
เธอดู สูงไหมล่ะ ขึ้นได้จะลงได้ไหม
เฮ้ย มีหน้าละขาสั่นขนาดนี้ มันสูงมาก เนี่ย ถูกอยู่นะ สูงและชัน
คุณคิดดูตอนขึ้นเนี่ยแล้วก็แง่นหน้ามองไปที่จุดหมายปลายทาง
คือองค์พระประธานในพระอุโบสถใช่ไหมนะฮะแต่ตอนลงเนี่ยสิ
นี่คือทางลงเหรอเนี่ย อย่างชัน ใช่ ชันจริง
ค่ะนะใครก็บอกว่าอุ้ยขึ้นไปแล้วก็ไม่เท่าไรแต่ตอนลงนี่หวาดเสียวจริง
เจ้าของคลิปติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อกิตติกรภูวพัจิรสินนี่แหละค่ะ
นำคลิปรีวิวเนี่ยมาให้เราชม ไปที่วัดพระประโทนเจดีวรวิหารตำบลพระประโทนอำเภอเมืองนครปฐม
คือเจ้าของคลิปบอกว่าวัดนี้อยู่ใกล้บ้านเขาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยไปสักการะเลย
แต่พอมีโอกาสอะขอขึ้นไปสักครั้งหนึ่งพอขึ้นไปปุ๊บดูค่ะชมวิว
วิวมุมสูงสวยงามมากอากาศก็ดี มันก็โอเคนะตอนขึ้นไปชมแต่ตอนจะลงเนี่ยสิคะ มันก็โอเคอยู่
ติดตรงบันไดอะ อุ้ยสูงชันแบบนี้จะลงยังไงแต่เอาเถอะนะขึ้นได้ก็ต้องลงได้
เอาสรุปเขาลงมาได้นะ เห็นตามข่าวบอกว่าเขาอยู่บนนั้นเป็นอาทิตย์เลยนะ เขาลงได้

เห็นตามกู้ภัยมาเอากระเช้าขึ้นมาแล้วก็เอาลง ข่าวปลอม อันนั้นข่าวปลอมแล้ว จ้า
เขาลงได้ปลอดภัยดีแต่เขาฝากคำแนะนำมาอีกครั้งหนึ่ง
ใครสนใจบอกว่าไปช่วงเช้า
ไม่ก็ช่วงเย็นอากาศจะดีแล้วแดดไม่ร้อนมากนะคะ

ที่นี่ก็ไปอีกที่หนึ่งในจังหวัดนครปฐมค่ะ

ความตั้งใจที่อยากจะไปจริง ความตั้งใจจริง
แต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วกันนะคะ